แต่จะพาไปดูสิ่งสวยงามกันบ้างดีกว่า
คุณผู้ชมฮะที่สมุทรสงครามไปดูโบสถ์ไม้สักทองที่สวยงามตระการตาแบบนี้เลยครับ
โอ้โห ดูเอาแล้วกันสวยไหม

อืมงดงามยิ่งใหญ่อลังการด้วย

สักทองฮะอยู่ที่วัดบางแคน้อยตั้งอยู่ที่ตำบลแควอ้อมอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
แวะไปแถวนั้นก็ลองไปวัดนี้ดูนะครับ
สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดได้แก่ผนังภายในพระอุโบสถเนี่ยทำจากไม้สักแกะสลัก
เป็นเรื่องราวในพุทธประวัติเรื่องของการประสูติตรัสรู้ปรินิพพานและเรื่องพระเจ้าสิบชาติ
วดลายสวยงามชัดเจนโดยฝีมือช่างแกะสลักจาก

เขาบอกว่าช่างจากเพชรบุรีที่มาสักให้มาทำการแกะสลักให้เนี่ยนะ
บอกเลยว่ามีชื่อเสียงด้านการแกะสลักไม้เป็นอย่างมาก
แกะสลักด้วยไม้สักทองอย่างนี้
เป็นการแกะสลักที่น่าสนใจหาดูได้ยาก
คือมันมีความละเอียดอ่อน
แต่ละครั้งที่ตอกตอกแบบตอกลิ่มตอกไม้ลงไปเนี่ยนะ
โอ้โหคุณมันต้องมีความชำนาญนะ
เพราะตอกแล้วตอกเลยไงมันทีเดียวอะ

ถูกต้องแล้วล่ะครับมันต้องใช้เวลา
รวมไปถึงฝีมือในการแกะสลักต้องปรานีตและบรรจงอย่างมากเลยนะครับ

บอกว่าวัดแห่งนี้ก็เปิดให้เยี่ยมชมกันได้ตั้งแต่แปดโมงเช้า
จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงเย็นนะ
สวยมากเลยเนาะมีโอกาสไปดูกับตาจะได้รู้ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ